คุณผู้ชมคะเชื่อว่าคุณผู้ชมจำเรื่องของคุณยายหวยของกิ่งได้นะคะ
อายุเจ็ดสิบสองคุณยายหลงป่าเข้าไปสามวันสามคืน
คือช่วงบ่ายยี่สิบกันยายนมาเจออีกทียี่สิบสามกันยายน
แล้วคุณยายเนี่ยนะป่วยเป็นโรคอำมพลึกเส้นโลหิตฝอยแตก
มีปัญหาเรื่องการสื่อสารแต่รอดในป่านะคนเดียวลำพังสามวันสามคืนนะ
เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้วังน้ำเขียว
ร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่สาม
และเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยสิ่งแวดล้อมสแกร่าจังหวัดนครราชศรีมา
ก็ช่วยกันออกตามหานะคะคุณยายหวยของกิ่งอายุเจ็ดสิบสอง
ด้านหลังศูนย์วิจัยสแกราชคุณยายหลงป่าไปสามวัน
ตั้งแต่บ่าย ยี่สิบ กันยายน ยี่สิบสาม กันยายนเจอตัวสภาพอิดโรยอย่างที่เห็นค่ะ
แล้วก็ตลอดเส้นทางฝนตกตลอดเลยนะคะช่วยคุณยายออกมาอย่างทุลักทุเล
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคุณยายไปคุยกับสามีของคุณยายด้วยค่ะ
คุณวีรยุทธ์ปรานีนักข่าวของเราไปหาถึงบ้านที่ห้วยน้ำเข็ม
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
คุณยายป่วยเป็นโรคอมพลึก เส้นโลหิตฝอยแตก
มีปัญหาเรื่องการสื่อสารสติก็ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ คุณยายเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้นะคะว่าวันเกิดเหตุคุณยายนั่งอยู่ใต้ถุน
บ้าน จู่มีผู้ชายคนนึง อายุประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบปี
มาเรียกยายค่ะ เรียกยายให้เดินตามเข้าไปในป่า ครับ
พอยายเดินตามไปปุ๊บอ้าวผู้ชายคนนี้หายไปเลย
อืม แล้วยายก็หลงอยู่ในป่า ใช้ชีวิตอยู่ในป่าแบบนี้นะคะ
กลางคืนคือนอนใต้ต้นไม้กลางวันก็เดินอยู่ในป่า
ไม่ได้กินอะไรเลยดื่มน้ำอย่างเดียวก็ดื่มน้ำตามคลองเนี่ยค่ะ
ประทังชีวิตจนสามีและเจ้าหน้าที่ตามไปเจอ
สามีของคุณยายคุณตาสุพลของกิ่งอายุหกสิบแปด
คุณตาบอกว่าก็อยู่กินกันมาหลายปีแล้วนะคะไม่มีลูก
อาชีพก็คือหาของป่าขายฐานะยากจน
ปีก่อนภรรยาเคยหลงป่ามาแล้วด้วยครั้งหนึ่ง
แต่ตอนนั้นสองวันเจอครั้งนี้สามวันค่ะ
ครั้งนี้น่าเป็นห่วงกว่าเพราะว่าคุณยายป่วยด้วย

ทีนี้พวกผมกับน้องชายกับเพื่อนบ้านคนหนึ่งเดินกันสามคนตีนเขาเลยนะ
เดินตีนเขาเลยไปก็เรียกไปตะโกนไปวู้วู้ตะโกนไป
พอถึงป่าไผ่ตรงนี้เลยที่เขียวเนี่ยเขาชัน
ผมก็กู้ก็เสียงเออว่ะเออใช่แล้วอะนี่นะเสียงยายลินว่ะ
ผมก็วิ่งขึ้นเลยอย่าไปทางไหนอย่าเดินอย่าเดิน

ตัดทางขึ้นไปน้องชายก็ตัดทางขึ้นไปเจอ
อันนี้ก็เก็บเห็ดไปด้วยเห็ดเห็ดปวกนะ
ก็ถามแกยังไงล่ะไปยังไงมีคนชวนไปว่างั้น
ชวนไปไหนชวนไปบ้านเขาว่างั้น บ้านเขาหลังอย่างใหญ่แต่ไม่มีหลังคาว่างั้น
ฝนตกก็รั่วว่างั้นนะ ผู้ชาย ผู้ชายนะจะแก่ไม่แก่
หนุ่มกับรุ่นผมนี่แหละ เท่ากันนี่แหละหลวงพ่อถามว่านี่กับว่ารุ่นนี้แหละ
วันนี้พาไปอาบน้ำมนต์ พาไปอาบน้ำมนต์มาสักครู่
ไม่คิดว่าเหลือเลยแหละว่าไม่คิดว่ามีชีวิตว่าเอาคนไปตามกับกล่าวว่าไปเอาศพมาเลย
คุณยายก็ต้องอย่าไปไหนกับใครอีกค่ะไปกับตาสุพลเท่านั้นใช่
ไม่หลงที่ไหนอีกผู้ใหญ่บ้านบอกนี่สองปีนะ
แล้วเข้าไปทิ้งสองสามวันก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีชีวิตรอดอยู่ได้
จริงค่ะอายุเยอะแล้วด้วย ก็คุณยายก็ไปหาหมอเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่มีความผิดปกติอะไรนะครับวันนี้ก็ไป พรมน้ำมนต์ที่วัดมาเรียบร้อยแล้วครับค่ะ